ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของฟืนไฟ
คุณผู้ชมช่วงนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อยเหลือเกินนะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ที่ตลาดสดพาเจริญจังหวัดตาก
ก็วอดไปสี่คูหานะฮะมูลค่าความเสียหายก็กว่า สามสิบ ล้านบาททีเดียวครับ
เป็นเปลวไฟก็โหมลุกไหม้อาคารพาณิชย์สี่ชั้นสี่คูหานะครับในตลาดสดพาเจริญ
เขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากทำกลางเสียงระเบิดของถังแก๊สก็ดังขึ้นเป็นระยะระยะเลย
นายเทิดเกียรติชินสรนันท์นะฮะเป็นนายกเทศมนตรีนครแม่สอดก็นำรถดับเพลิงแล้วก็รถน้ำประมาณสิบคันเข้าไประงับเหตุ
พร้อมกับพันธุ์ตำรวจโทจิรศักดิ์ศรีธรรม รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภแม่สอด
นายกันตะพงพิพัฒน์ มนตรีกุลนะฮะเป็นประหลัดอำเภอแม่สอดก็ร่วมกัน อำนวยการในการดับเพลิง
ขณะที่เกิดเหตุมีชายไม่ทราบชื่อติดอยู่ด้านบนของอาคารด้วย
ดับเพลิงเองก็ต้องใช้บันไดแล้วก็พาดแล้วก็เอาตัวเขาลงมาได้
ก็ปลอดภัยไม่ถูกไฟคลอกแล้วก็ฉีดน้ำสกัดไฟสักประมาณสองชั่วโมงได้
สุดท้ายก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัดนะครับไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารข้างเคียง
ส่วนต้นเพลิงก็เกิดขึ้นที่บริเวณที่ชั้นที่สี่ของร้านวินัยมาร์เก็ตจำกัด
ลามไปยังห้องข้างเคียงก็คือร้านมุกดาพาณิชย์ร้านมุกดาเอ็กซ์เพรส
ส่วนเพลิงที่โหมไหม้แรงนั้นเพราะว่าทุกร้านเนี่ยก็เป็นร้านขายของโชว์หวย
ข้างในมันก็จะมีโอ้โหเชื้อเพลิงนะ
มีโฟมเครื่องสำอางสิ่งของต่างมากมาย

เพลิงก็ลุกไหม้ไปสี่คูหาอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับ
อีกทั้งจุดนี้มันเป็นซอยแคบเป็นตลาดด้วยก็ทำให้รถดับเพลิงมันเข้าไปลำบาก
ค่าเสียหายเบื้องต้นก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาท นะ เยอะนะคะ
ส่วนสาเหตุก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปนะครับเพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้เองนะฮะ